วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพ
เป็นหนึ่งในพระอารามหลวงที่สำคัญในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดก็ได้เปิดเผยว่าตอนนี้
ทางวัดมีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะสำหรับงานพระราชพิธีที่จะเกิดขึ้น
และนอกจากนั้นค่ะที่วัดก็ยังมีการจัดนิทัศกาลย้อนรอย
งานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษในราชวงศ์จักรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ
อยากเชิญชวนคุณผู้ชมให้ไปชมนิทัศกาลที่นี่นะคะ
โดยนิทัศกาลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในราชวงศ์จักรีถูกจัดแสดงขึ้น
ณหน้าพระวิหารพระพุทธ พระพุทธไสยญาติวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพ
ไลท์ที่สำคัญนะคะอย่างเช่นความเป็นมาของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ลำดับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีแต่ละพระองค์นะคะ
รวมไปถึงภาพหายากต่างในอดีตที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน
ก็มีการจัดแสดงในนิทัศกาลครั้งนี้ด้วยนะคะ ทางด้านพระราชปริยัติมุนี
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนก็เปิดเผยว่าพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
เป็นพระราชพิธีที่สำคัญจัดขึ้นในรอบ หกสิบเก้า ปี
ดังนั้นนะคะทางวัดจึงอยากจะเผยแพร่ความรู้ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของราชวงศ์จักรี
ผ่านทางนิทรรศการทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เข้าใจ
นอกจากนี้บอกด้วยนะคะว่าทางวัดได้มีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วสำหรับพระราชพิธีที่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ค่ะ
คือจุดสำคัญโดยเฉพาะนิทรรศการเนี่ย ชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะได้เห็น โดยเฉพาะชาวตะวันตก
ซึ่งยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ แล้วก็บางประเทศที่เคยมีสถาบันมหากษัตริย์ เขาจะได้เห็นความสำคัญ

เมืองไทยถือว่ามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
แล้วก็ยังรักษาไว้ ได้อย่างสมบูรณ์
สิ่งสำคัญที่สุดในงานเนี่ย

เรื่องสถานที่วัดพร้อม

วัดก็ให้ที่พักอาศัย

ถือว่าเป็นหนึ่งในสามพระอารามหลวงที่สำคัญ
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

นอกจากจะมีการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่และการต้อนรับแล้วนะคะ
ทางวัดมีการรวบรวมจิตอาสา

เพื่อให้บริการด้านอาหารแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่
ที่ร่วมปฏิบัติงานระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมด้วยนะคะ
สามารถจัดเตรียมอาหารกล่องได้วันละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กล่องต่อวัน
เพื่อให้เพียงพอต่อประชาชนที่จะมาเข้าร่วมพระราชพิธี
และร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างใกล้ชิดค่ะ